อยากมีลูกแล้วค่ะ
สำหรับนักร้องหนุ่มเจ้าของฉายา

รัฐว่าในวันที่เจ้าตัวเดินสายมาฝากอัลบั้มแรกในชีวิต
กับเพลงที่มีชื่อว่าเกินซียื้อ
บอกว่าพี่ครับตอนนี้เรื่องงานเพลงเนี่ยผมแฮปปี้ดีแล้ว
ส่วนตอนนี้ชีวิตส่วนตัวผมอยากมีลูกมากเลย
เป็นเพราะว่าอยากจะให้เขาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของพ่อกับแม่
ก็คือวันฉลองวิวาที่คาดว่าจะจัดขึ้นในปีหน้า
เขามั่นกันนะแต่ยังไม่ได้จัดงานแต่ง
เดี๋ยวถ้าปีหน้าแต่งมาปุ๊บมีลูกด้วยมันพอดีเลย
นะก็ถามว่าแล้วเบ้นไม่กลัวเหรอเดี๋ยวจะถูกมองว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า
บอกทันทีว่าไม่กลัวเพราะว่าตัวเองกับแฟนสาวเนี่ยเข้าพิธีสู่ขอมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันสำคัญของเขานี่นะก็อยากจะให้มีเบบีเนี่ยอยู่เป็นศักขีพยานรักในวันนั้นด้วยล่ะค่ะ
เขาบอกเวลาถ่ายรูปออกมาสามคนพ่อแม่ลูกมันพอดิบพอดีเลยนะเนี่ย
ดี
แต่งน่าจะประมาณน่าจะปีหน้าคิดว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คุยเรื่องแบบทายาทคือคุยเรื่องลูกแล้วว่าเราอยากจะมีความคิดว่า
ถ้าเรามีลูกก่อนเราก็อยากให้ลูกเป็นศักดิ์ขีพยานกับเราด้วยนะเหมือนเราแต่งงานเนี่ยพ่อแม่แต่งงานลูกก็อยู่ในงานแต่งของเราด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ขอให้มีสมใจหวังนะคะจะได้สามคนพ่อแม่ลูกถ่ายรูปร่วมเฟรมในวันดีนะจ๊ะ